ไปดูแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ที่กรุงไทเปของไต้หวันนะครับ
ดึงดูดนักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบความแปลกใหม่จำนวนมาก
นั่นก็คือบ้านสามชั้นกลับหัวครับ
และนี่ก็คือภาพของบ้านกลับหัวนะครับ
หลายคนอาจจะเคยเห็นบ้านกลับหัวในลักษณะนี้มาแล้วในบางประเทศ
แต่ว่าหลังล่าสุดที่เพิ่งมีการเปิดให้เข้าชมก็คือที่กรุงไทเปของไต้หวันครับ
ภายในบ้านหลังนี้มีการตกแต่งด้วยเฟอร์นิเจอร์ของจริงสไตล์อเมริกันนะครับ
มีจานชามเครื่องสุขภัณฑ์เหมือนกับที่บ้านทั่วไปมี
จากนี้ยังมีห้องนั่งเล่นห้องน้ำและโรงรถที่มีรถจอดอยู่ในพื้นที่
รวม สามร้อยสามสิบสี่ ตารางเมตร
ใช้งบประมาณในการก่อสร้างกว่า สิบเก้า ล้านบาท
และใช้เวลาก่อสร้างรวม สอง เดือน
ทีบ้านหลังนี้มีกำหนดจะเปิดให้เข้าชมตั้งแต่เดือนมกราคม
แต่ว่าเนื่องจากความล่าช้าในการก่อสร้างจากอุปสรรคในเรื่องของฝนนะครับ
ทำให้เพิ่งเปิดให้เข้าชมได้เมื่อวันที่ หก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ซึ่งหลังจากที่เพิ่งเปิดตัวไปไม่นานนะครับ
ก็ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวจำนวนมาก
หลั่งไหลมาถ่ายภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึก
โดยบ้านหลังนี้ก็จะเปิดให้เข้าชมได้จนถึงวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมปีนี้เท่านั้นครับ